เอามาดูเรื่องนี้ที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านเขาไปเจอลาวาโครนนะคะแล้วไปตักโครนมารักษาเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ทีนี้ทางการเตือนเขาก็ไม่สนใจนะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะมีชาวบ้านที่บ้านหนองกุงน้อย
ไปขุดพบหายโบราณเก่าแก่อยู่ใต้โครนแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
นำตักไปพอกตัวพอกหน้านำไปรักษาโรค
เพราะเชื่อว่าเป็นโครนศักดิ์สิทธิ์ถ้าเกิดว่าพอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาการต่างโรคต่างที่มันเป็นเนี่ยจะหายนะคะ
นี่คือบริเวณกลางทุ่งนาบ้านหนองกุงน้อยหมู่ที่สิบตำบลโคกระเบื้อง
อำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชศรีมา

ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมในมือคือหายโบราณนะคะ
คนที่เจอเล่าบอกว่าขณะที่กำลังเดินสำรวจที่นา
ก็ไปพบว่ามีจุดที่กำลังจะเกิดลาวาโครน

และชาวบ้านก็เลยช่วยกันไปขุดดู
ที่สุดแล้วก็พบว่ามีหายอันนี้ค่ะมันปรากฏขึ้นมาอยู่ใต้ดิน
จึงนำขึ้นมาตรวจสอบพบว่าหายดังกล่าวมีลักษณะที่สมบูรณ์
คาดว่าน่าจะมีอายุหลายร้อยปี
เดี๋ยวต้องให้นักโบราณคดีไปตรวจสอบก่อนนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะชาวบ้านเขาก็เป็นความเชื่อนะ

เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาให้โชคในช่วงก่อนหวยออก
ชาวบ้านอยากให้สำนักศิลปากรมาตรวจสอบว่าหายมีอายุเท่าไหร่แล้ว
หลังจากที่พบหายแล้วชาวบ้านก็มาแล้วค่ะ
เซียนหวยต่างมากราบไหว้เพื่อขอโชคขอลาบ
นำเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชค
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะนำป้ายมาติดเตือนชาวบ้านนะคะ
แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางคนนำโครนลาวา ไปรักษาโรคตามความเชื่อ

นักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
ก็จะนำสายเคเบิลแล้วก็อุปกรณ์ติดตั้ง
เพื่อสำรวจและวิจัยบริเวณที่มีลาวาโครนผุด
หาสาเหตุคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสามวัน
เนื่องจากว่าศูนย์แห่งนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบเรื่องของโครนด้วยนะ
ว่ามีสิ่งปนเปื้อนเชื้อโรคต่างหรือเปล่า

เพราะบางทีข้างล่างดินมันนุ่มแล้วเนอะ
ถ้าเกิดไปขุดแล้วมันยุบลงไปตกลงไปก็อันตรายอีก
รอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบให้นะคะ